จะพาไปแสดงความยินดีกับน้องเมรัชนกอินทนนท์นะครับนักแบตมินตันหญิงเดี่ยวมือหนึ่งของไทย
เธอนั้นจบปริญญาโทอย่างเป็นทางการแล้วครับ
น้องเมรัชนกอินทนนท์นะครับนักแบตมินตันมือห้าของโลกประเภทหญิงเดี่ยว

โพสต์เฟซบุ๊คว่าเธอสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาโทหลักสูตรรัฐประศาสนศาสตร์มหาบัณฑิตสาขาวิชารัฐประศาสนศาสตร์คณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี
โดยมีคนเข้ามาคอมเมนต์แสดงความยินดีเยอะแยะมากมายครับ
ซึ่งเมื่อเดือนพฤษภาคมนะครับน้องเมย์ในวัย ยี่สิบห้า ปีเพิ่งสมัครเรียนต่อในระดับปริญญาเอกหลักสูตรรัฐประศาสนศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตสาขาวิชารัฐประศาสนศาสตร์คณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี
ก็หลังจบการศึกษาปริญญาตรีแล้วก็ปริญญาโทที่สถาบันเดียวกันนั่นแหละครับก็ควบคู่กันไปศึกษาไปด้วยแล้วก็แข่งขันแบดมินตันอาชีพไปด้วยนะครับ
นายอดิศักดิ์เบญจสิริวัลอุปนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลประธานฝ่ายพัฒนาฟุตซอลและฟุตบอลชายหาดนะครับแถลงข่าวการแข่งขันฟุตบอลชายหาดชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยประจำปี สองพันห้าร้อย
มี หก ทีมฟาดแข้งครับนำทีมมาโดย บี คิว โอกาเนะแชมป์เก่าส่วนแชมป์ปีนี้เนี่ยจะได้รับเงินรางวัล หนึ่งแสนสองหมื่น บาทครับมีคิวเนี่ยเปิดนัดแรกเนี่ยในวันที่หนึ่งสิงหาคมที่สนามทรายข้างอินดอร์สเตเดียมหัวหมากครับโดยแข่งแบบปิดภายใต้มาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า อย่างเข้มงวดก็เป็นไปตามคู่มือของสบค.
ลีกมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องมา สี่ ปีและแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆส่งผลถึงความสำเร็จของทีมชาติซึ่งก็ได้แชมป์อาเซียนเมื่อปีที่แล้วและ ต้นปีหน้าครับไทยก็จะเป็นเจ้าภาพชิงแชมป์เอเชียเพื่อคัดสามทีมไปชิงแชมป์โลกก็หวังว่าโควต้านั้นเราจะมีโอกาสนะครับดังนั้นฟุต ลีกฟุตบอลชายหาดเนี่ยซึ่งเป็นเวทีสร้างนักกีฬาให้แข็งแกร่ง